เรายังตามกันต่อเรื่องที่มีคลิปว่ามีพระสงฆ์
ไปจ้างผู้ชายเด็กผู้ชายหนุ่มไปมีอะไรด้วย
ในห้องแห่งหนึ่งแล้วก็มีคลิปนี้ออกมาชัดเจน
ตอนนี้เราทราบแล้วว่าเป็นเจ้าอาวาสของวัดไหน
แล้วเจ้าอาวาสรูปนี้ก็ติดต่อไปขอทำการศึกเป็นที่เรียบร้อย

เขาน่าจะเป็นคู่รักกันเป็นแฟนกันหรือมีความสัมพันธ์กันมาก่อนอยู่แล้ว
เดี๋ยวแต่ว่าเจ้าอาวาสหนึ่งผู้ชายสองไม่ใช่เหรอคะ
สิฮะแต่ฝ่ายผู้ชายก็ไม่ได้มีการไปแจ้งความ
คาดว่าเป็นการขัดแย้งทะเลาะกันบางเรื่อง
เรื่องเงินเรื่องทองผู้ชายแอบถ่ายคลิปแล้วก็เลยแฉอะไรแบบนี้
ก็เลยยังไม่ได้มีการแจ้งความแต่ศึกไปแล้วนะครับนะฮะ
เป็นคลิปที่บอกว่าเป็นคล้ายพระสงฆ์เนี่ยก็คือเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยนะฮะ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิสุนโลกเนี่ยก็มีการไปซื้อบริการทางเพศผู้ชาย
ไปมีอะไรกันในห้องเก็บของภายในวัดหลังจากที่มีการเผยแพร่ไป
นะฮะแน่นอนชาวเน็ตก็สืบกันแล้วครับว่าไม่เหมาะสมพระที่ไหนเป็นเจ้าอาวาสจริงไหม
ผู้สื่อข่าวก็ไปตรวจสอบที่วัดนี่แหละที่ปรากฏตามคลิป
พบพระลูกวัดหลายรูปเลยยืนจับกลุ่มคุยกันถึงเรื่องคลิปที่มันเกิดขึ้น
ก็เลยพยายามไปสอบถามแล้วก็เขาก็บอกว่าตอนนี้เจ้าอาวาสออกจากวัดไปแล้ว
ไม่มีใครสามารถติดต่อได้ขณะที่มีพระลูกวัดบางรูปก็บอกนะฮะว่าเจ้าอาวาสในคลิปเนี่ย
ทุกคนทราบดีว่าท่านเองก็มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศมานานอยู่แล้ว
แต่ก็เป็นเจ้าอาวาสไม่มีใครอยากจะยุ่งนะท่านเป็นเจ้าอาวาสประมาณสักสามปีแล้ว
แล้วก็เป็นเจ้าคณะตำบลในเมืองเขตสองอีกด้วย
ทางด้านของรองนายกอบตตำบลวัดจันทร์คือนายนิรันดร์คล้ายแก้วเนี่ยเป็นคนในพื้นที่ก็บอกว่า
เจ้าอาวาสตามที่เป็นข่าวเนี่ยได้มาทำการติดต่อขอศึกไปเป็นที่เรียบร้อย
ตอนนี้คาดว่ายังอยู่ในพื้นที่นะชาวบ้านเองก็บอกว่าโอ้โห
แต่ก็ที่ผ่านมาก็ศรัทธามากเหลือเกินนะ
เพราะว่าท่านเองก็มาสร้างความเจริญให้กับวัดแล้วก็ให้ชุมชนเยอะ
จริงอยากให้ท่านออกมาชี้แจงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นอย่างไร
ชาวบ้านอยากฟังจะได้สบายใจนะฮะ

พระราชรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดพิสุนโลกแถลงข่าวกับสื่อมวลชน
ก็บอกว่าคณะสงฆ์มีมติเห็นพ้องต้องกัน
ว่าให้เจ้าอาวาสในคลิปเนี่ยศึกไปแล้วลาศิกขาไปแล้ว
แล้วก็ให้เจ้าคณะอำเภอเมืองแต่งตั้ง
คณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินของวัดด้วยว่ายังอยู่ครบหรือเปล่า
ด้านพระครูศรีสุธรรมมาพรรองเจ้าคณะจังหวัดพิสุนโลก
แล้วก็เจ้าอาวาสวัดมะขามเตี้ยก็บอกว่า
เมื่อช่วงเช้าเนี่ยหกโมงเนี่ยเจ้าอาวาสในคลิปเนี่ย
มาขอลาศิกขาที่วัดมะขามเตี้ยเป็นที่เรียบร้อย
นะครับไปฟังเสียงพระท่านหน่อยครับ

เพราะว่าเป็นคนบวชให้กับเจ้าอาวาสรูปนั้นนะครับ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิ

ไม่ได้มีการตั้งข้อหากับพระที่เป็นข่าวตอนนี้ก็เป็นฆราวาสธรรมดาไปแล้วเพราะว่าในคลิปเนี่ยมันไม่เห็นชัดเจนว่าผู้ชายในคลิปเนี่ยเป็นเยาวชนหรือเป็นผู้ใหญ่ หรือทั้งคู่อาจจะเป็นคู่รักกันแล้วเขามีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนเป็นเรื่องของการต่อรองค่าตรงค่าตัวเงินทองต่างๆนานาทำให้ฝ่ายผู้ชายอีกคนนึงเนี่ยแอบถ่ายคลิปเอาไว้ในห้องนี้
แล้วก็ไปปล่อยไปแฉอะไรแบบนี้แต่ตอนนี้มีการส่งสายสืบไปหาข่าวอยู่
ว่าถ้าผู้ชายในคลิปนี้เนี่ยเป็นเยาวชนแน่นอนโดนความผิดฐานกระทำชำราวเด็ก
และซื้อการขายบริการทางเพศนะครับถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะยินยอมหรือไม่ก็ตามนะฮะ